เปิดพื้นที่ให้จักรวาลหน่อยเพราะว่าค่ำคืนนี้มงจะลงหัวใคร
เดี๋ยวเราจะมาเปิดพื้นที่ร่วมกันเคาะนางงามในดวงใจคุณผู้ชมค่ะ
คนไหนตัวเต็งคนไหนตัวปาดมาได้เลย
แต่วันนี้เชอรี่เมาส์เรื่องนี้คนเดียวไม่ได้ต้องเชิญกูรูมาอีกหนึ่งท่านค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐ สวัสดี พี่เชอรี่ด้วย ค่ะ ยินดี
ของเราไป ทุกเพจ นะฮะไปทุกด้อม นางงาม เพราะนี่คือการวิเคราะห์ที่ตรงจุดที่สุด เอาเลย มาเลยค่ะ
ตำแหน่งอะไร Top สี่สิบสี่ แต่ก็มีประสบการณ์
มีประสบการณ์เคยเก็บตัวแล้วก็แบบแนะนำรุ่นน้องได้

พูดตรงแซวกันเยอะเหมือนประกวดกันอยู่สามคน
ก็จะบอกว่า มีน้องแอนโทเนียน้องวีนา มีใครบ้าง
แล้วก็น้องแจสซี่เขาบอกว่าเอ๊ะสามคนนี้
มีแค่ สาม คนหรือเปล่า ไม่เลยจริง ๆประกวด ห้าสิบสาม คนค่ะ

Top ห้า นัดมีในใจแล้ว แต่อยากรู้ว่านางงามเก่าอย่างพี่เชอรี่อยากให้ใคร top
ในใจเหรอ top ห้าใช่ไหม

ต้องมายืน วีนาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสาวนัก fighter เลยนะ สาว จ้ะ
รวมไปถึงปี สองพันยี่สิบ ปีนั้นอแมนด้าได้ที่หนึ่ง วีนาได้ที่สอง
ปีนี้วีนาจะกลับมาแก้มือได้หรือเปล่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ

ใกล้มงสุดแล้วรวมไปถึงน้องแอนโทเนียโพซิล อันนี้มีตำแหน่งใหญ่การันตีระดับโลก ไม่หลุดโผ
ส่วนหนึ่งคนที่เชอรี่บอกว่าสนใจเพราะว่าสดใหม่แล้วแซ่บมาก
เจสซี่น้องเจ็ดสี่เจสซี่เดอะเฟส ดารา ถูกใจแฟนนางงาม ทุกคน
ก็ได้ซุปเปอร์โมเดลก็ได้ speed ก็เลิศ Commercial สุดๆ ก็คือแบบขายของได้
หมดเลยเดี๋ยวบอกว่าสามตัวท็อปเชอรี่เอาไปแล้วอีกสองคนเชอรี่ชอบน้องมิน
น้อง มีนอุตรดิตถ์อ่า อ่าเป็นคน น้องมินอุตรดิตถ์คนนี้น่าสนใจมากๆ รู้สึกว่าหน้าตาแบบออกไทยๆคมๆ ดูแบบ exotic ไทย
เดินดีด้วยนะ อืมคนสุดท้ายคนสุดท้าย เดินดี ด้วยอ้อคนสุดท้ายว่าใครดีอะ
คือแบบมันเลือกยากอะน้องคนนี้แล้วกันอันนี้ก็เต็งมงมาเหมือนกัน
น้องนาริน ถูกต้องค่ะรูปร่างสูงโปร่ง นารินประจวบคีรี
แล้วก็เป็นนางงามเดินสายมาก่อนด้วยสุดยอดอันนี้ในใจให้ห้าคน performance ดีด้วย
สำหรับนัทไม่ต่างจากพี่เชอรี่มากสามคนก็คือไม่หลุดโผแน่นอน
ก็คือแอนโทเนียวีนาแล้วก็เจสซี่แต่อีก สองคนนั้นบอกว่า

นะเรารู้สึกว่า top ห้า ปีนี้ควรจะมีม้ามืดที่ ปาดเข้ามาอีก สักสอง คน ใช่ ใช่ นางป่าต้องมี
มันต้องมีคนที่แบบเป็นกำลังใจอะเนาะสำหรับคนที่ทำดีจริงๆ ไม่ใช่คนตัวเต็งนะ
ก็เลยเลือกอีกสองคนเป็นน้องน้ำอิงจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
รอบ preliminary speech ของน้องเนี่ยพูดเป็นภาษาใต้ด้วยแบบจับใจมากจริงๆ ค่ะ
และอีกคนนึงก็ต้องให้เขาฮะน้องนิชา น้องนิชาจากจังหวัดลำพูน
ต้องบอกว่าเขาบอกว่า ขวัญ ใจชายแท้นี่เห็นไหม เห็นไหมขวัญใจชายสวยแล้วก็หน้าตาเนี่ยเป็นทันสมัย ดีโดนดี โอ้
ดูช่วงขาเขาความยาวขาเขาโอ้โห

แล้วก็ที่ที่แบบว่าทะยานขึ้นมาเป็นแบบตัวท็อปได้ขนาดนี้
แต่ว่าวันนี้ top ห้าเป็นแบบนี้นะ แต่เราจะโฟกัส สาม คนสุดท้าย อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไม่มีใครทะลุไปที่สามคน
จริงๆว่าคนนี้จะขึ้นมงจะคว้ามงกุฎ มาก ที่สุดถูก ต้อง

ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเคาะสามคนนี้มาเป๊ะนะคือพูดภาพรวม

ใช่ ดังนั้นนะจะพูดก่อนเลยว่าทำไมถึงต้องเป็น อ่า
นะวงการการเมืองเขาจะบอกว่ามันจบแล้วครับนาย
แต่วงการนางงามบอกว่ามันจบแล้วค่ะแม่

เดี๋ยวนี่เขาเดินหรือเขาลอยออกมา เขาลอยออกมา

น้องแอนเนี่ยเดินดีมากวันนั้น
แล้วก็หน้าตาเลือกเลือกที่จะทำผมแบบรวบเขาเรียกรวบตึง
โชว์โครงหน้ากระโหลกนะฮะสันกรามคาง ทุกอย่างดีมาก
นะฮะแล้วก็เลือกแบบผ่ากลางอะผ่าขา ขึ้นมาผ่าข้างให้สูงขึ้นมา
เหมือนได้มงใหญ่จักรวาลเดินออกมาแล้วนะคะ
ตอนชุดว่ายน้ำ กระเทยหลายคนร้องไห้ ยังไง เออ

กรี๊ดแบบอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ตอนอยู่ที่ฮอดูคุณผู้ชมดู ค่ะ
ยังไม่สุดบ้างยังแรงน้อยอีกนิดนึง
น้อยแต่มากเบาๆแต่ถึงรักถึงทั้ง
บอกว่าหุ่นอวบหุ่นโครงใหญ่ด้วยความว่าน้องเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
แต่คุณผู้ชมดูตอนนี้น้องเอาคำติชมทั้งหลายไปพัฒนาตัวเอง
แล้วแบบมันพร้อม แล้วอะอ๋อค่ะ คือคือมันเป็นความความโครงใหญ่ที่ดู สุขภาพดี
ทุกอย่างดู firm หมดเลย มีกล้ามมี lean นะโอ้ไม่ธรรมดา
ชุดไทยเมื่อวานนี้ก็สวยมากนะชุดประจำชาติ
มาในชุดราตรีสีเขียวมรกต มาในแบบจังหวัดแม่ฮ่องสอน สวยมาก
คือเขาอยู่ในทีมที่เขาแบบขายขายขายเพชรขายพลอยขายมรกตขายหินขายเขา
นะไข่ยกไข่ยกเออนั่นแหละฮะก็มาชุดแบบนี้ก็สวยมากนะดีไซน์
นี่ มี เอฟ ซี นางงามใน ติ๊กต็อก นะคุณดวง สุดาบอกว่าน้องมินชุดสวยมาก เลื้อยแบบ ว่า
พี่บอมบอกว่านางงามสวยทุกคนตัดใจเลือกยาก
เลือกยากจริงๆ ถ้าเราเป็น กรรมการ คือเรา เครียดมากที่สำคัญเลือกยาก จริงๆคุณ ผู้ชม
เหมือนแบบค่ำคืนของเธอ ใช่ สปอนเซอร์เลือกไปแล้ว สี่ คน
ก็คือยังไม่ทันอะไรรวยแล้วจ้าสี่แสน
ยังไม่ทันมงลงเลยรวยไปแล้วเรียบร้อย
นี่ตัวแทนจังหวัดอะไรนะคะ แม่ฮ่องสอน
ส่วนคนสุดท้ายวีนาทำไมต้องเป็นวีนา
ก็เพราะว่าเธอประกวดมา สาม ครั้งแล้ว แล้วประสบการณ์ต่างๆ หล่อหลอ
คือครั้งนี้ยังไงต้องแก้มือให้สำเร็จ
แล้ววัน preliminary ก็สวยมากนะฮะ มาในชุดที่แปลกตาสีเหลืองแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ชุดว่ายน้ำก็เดินดีทุกสิ่งอย่าง ใช่ค่ะ
สามารถให้คนที่แต่งงานแล้วเข้าประกวดได้ ที่สุด
และวีนาเป็นนางงามคนแรก
ที่ถ้าเกิดสมมุติถ้ามง ถ้ามงจาก เอ่อที่ไทยไป ที่นู่นถูกสื่อ จับตามองแน่นอนอา ค่ะ ค่ะ อ้อ
เพราะว่าเป็นคนที่แบบเข้าเกณฑ์ที่ทันสมัยที่สุดนะฮะ
เพราะฉะนั้นน่าจับตามองจริงๆสำหรับวีนา
ไม่รอช้าเราเคาะคนมงเลยไหมพี่เชอรี่
ขนลุกแล้ว อะนัทจะมีในใจ ของ นัทว่า สาม คน เอาเลยเหรอ เอาเลยเห รอ
อะหนึ่งสองสามคนนั้นคือใครแล้วพี่เชอรี่คือใครเอาพี่เชอรี่ก่อน
ของเชอรี่นะจริงรักพี่เสียดายน้องมากทั้งสามคน
ไม่ว่าจะเป็นแอนโทเนียวีนาแล้วก็เจสซี่
แต่ว่าเชอรี่ให้จับมือก็คือให้เป็นแอนโทเนียกับวีนา
วีนาเนี่ยขอเสมอตัวแล้วกันเสมอตัวเพราะว่าขอเคาะมงที่แอนโทเนียโพซิล นะแล้วก็
ส่วนอันดับสามเนี่ยให้เป็นน้องเจสซี่เพราะว่าเก่งทุกอย่างดีหมดทุกอย่างพร้อมมงแน่
แต่ขอปีนี้ขอให้แอนโทเนียก่อนได้ไหม เพราะว่าปีนี้น้องเจสซี่ยังเด็ก ขนลุก
ในปีหน้าต่อปีถัดไปเนี่ยยังมีโอกาสมาได้อีก
แต่สำหรับนัทสำหรับนัทสำหรับนัทเคาะเป็นแจ๊สซี่จับมือกับแอนโทนี

ความคิดเห็นของ เราสองคนนะ ใช่ของ เราเรารู้เรา
รู้สึกว่าจริงๆด้วยด้วย จริงๆเอ่อเราชอบ ชอบน้องๆทุกคนนะ

คือส่งไปน่าจะสนุก แล้วก็ส่งไปเราไม่ห่วงอะไรเลย ค่ะ
น้องน่าจะพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้
ส่วนแอนโทเนียเนี่ยก็จริง ๆ มีสิทธิ์มง สูงมากๆ ค่ะ

แต่วันนั้นถ้าเกิดยืนสามคนสุดท้ายแล้ว
ถ้าแอนโทเนียไม่พลาดเรื่องการตอบคำถาม
ถ้าไม่พลาดตอนนี้เรื่องการตอบคือเขาจะตัดสินครั้งสุดท้าย

นัทก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดแจสซี่ไม่ไม่แผ่ว

ส่วนถ้าแอนโทเนียไม่แผ่ว ก็ปาดมงได้เหมือนกัน ค่ะ
ส่วนน้องวีนายินดีกับความตั้งใจจริง
คิดว่าน้องตั้งใจสุดแล้วในตลอดปีนี้

มันก็อาจจะแบบมีบางอย่างที่ทำให้เราต้องคิดว่าอาจจะเป็นสองคนนี้หรือเปล่า

คืนสุดท้ายคืนนี้อาจจะแบบปล่อยของกันให้เต็มที่อะไร

เขาก็ต้องไปเป็นตัวแทนให้กับประเทศไทย

ขอบคุณค่ะ

กล้องบอกว่าไม่ทานเวลาหมดแล้ว